มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำกันบ้างครับผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ติด
ภารกิจตอนนี้ต้องไปดูแลทีมในชุดอาเซียนครับ
จะเดินทางตามไปในภายหลังนะครับแต่ก็มีการให้เหตุผลที่ตั้งชนะทิพย์
งกระสินมาเป็นกัปตันทีมชุดนี้ว่าแม้เจจะอายุ ยี่สิบแปด ปี
แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จ
และครั้งแรกที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ก็คือรายการอาเซียนครับ
ปี สองพันสิบสอง จึงมีความเหมาะสมในเวลานี้ที่สุดครับ
ย้อนไปดูแปดประตูนะเฉพาะในนามทีมชาติชุดใหญ่ของชนาธิปนะครับ
ยิงให้กับทีมชาติไทยยิงประตูทีมชาติไหนบ้าง
ก่อนจะรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมครับลูกแรกยิงคูเวทนะครับ
ในเอเชียนคลับสองพันสิบห้ารอบคันเลือกไทยแพ้ไปหนึ่งต่อสาม
ลูกที่สองเนี่ยนะครับก็ยิงจีนชนะไปห้าหนึ่งเกมนั้น
ลูกที่สามกับสี่นะครับยิงฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียในอาเซียนคลับสองพันสิบสี่
แล้วไทยก็ได้แชมป์แล้วก็ลูกที่ห้าเป็นอาเซียนครับสองพันสิบหกนะครับ
ยิงทีมชาติเมียนมาลูกที่หกนะครับก็ยิงทีมชาติบาเรนไปนะครับ
นั้นชนะไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเอเชียนคลับสองพันสิบเก้า
แล้วก็ลูกที่เจ็ดยิงทีมชาติจีนในชัยนาคครับสองพันสิบเก้า
และลูกที่แปดนะครับยิงทีมชาติมาเลเซียในบอลโลกรอบคัดเลือก
โซนเอเชียรอบสองซึ่งไทยแพ้หนึ่งประตูต่อสอง
ส่วนนิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางทีมชาติไทยนะครับ
ก็บอกว่าไทยมีเวลาซ้อมน้อยแต่เชื่อว่ามาโนโพลกิ้งรู้สไตล์นักบอลไปอย่างดี
ทุกคนเคยเล่นด้วยกันมาบ้างความคุ้นเคยไม่ใช่ปัญหา
ทั้งสามสิบคนเนี่ยสามารถทดแทนทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ
ทางโค้ชมาโน่เองก็รู้สไตล์นักเตะของของนักฟุตบอลดีนักเตะไทยดีผมว่า
ทุกคนก็เคยเล่นด้วยกันมามาบ้างแล้วครับผมว่าความคุ้นเคยไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ว่า เราจะ ในในการซ้อมเราจะเข้าแทคติกของโค้ชมาโน่ไวแค่ไหนผมว่าตรงนี้ที่สำคัญครับ
คราวนี้นะครับเรามาติดตามเรื่องของอาเซียนคลับทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะครับเพราะว่า
คือใครแน่นอนไทยนะครับก็สำคัญเพราะว่าสิงคโปร์ไล่ตามจี้มา
ครั้งนี้นะครับเหมาะสมที่สุดแล้วกับผู้เล่นที่ถือว่าฟูลทีมมาก
แล้วเราก็ได้นักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดนมาช่วยนะครับ
กันอยู่ตอนนี้นะครับไล่ดูกันหน่อยนะครับ
เอาเป็นว่าในช่วงสองสามสมัยหลังเนี่ยนะครับ
คนที่ถือว่าสำคัญแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยก็เป็นผู้เล่นไทยกับเวียดนามที่ถือว่าแข่งขันกันนะครับ
ชนะทิพย์เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมในปีสองพันสิบสี่นะครับแล้วก็ได้ต่อเนื่องสองสมัยติด
แต่ว่าครั้งล่าสุด สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นเหงียนกวางหายจากทางเวียดนาม
ซึ่งเขารับฉายาเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพลเมเกอร์คล้ายเจชนะทิพย์ในบ้านเรานี่แหละ
และเหงียนกองหายก็โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่นั้นมานะครับพาทีมได้แชมป์อาเซียนครับ
ไปได้อันดับ ยู ยี่สิบสาม ในรองแชมป์นะครับตอนนั้นชิงแชมป์เอเชีย
และสุดท้ายเนี่ยนะครับก็พาทีมผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก
รอบสุดท้ายของโซนเอเชียคือรอบสิบสองทีมถึงแม้ว่าตอนนี้
ยังไม่ชนะใครแต่ด้วยผลงานในรอบสองปีที่ผ่านมา
ฉะนั้นวันนี้นะครับถ้ากลับมาเอาตรงกันเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะได้ชี้วัดกันเลยนะครับ
ว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยใครจะเหนือกว่ากันอย่างแท้จริง

ฝีไม้ลายมือเนี่ยเด็ดขาดมากนะครับในช่วงปีสองพันเป็นต้นมา
แต่ว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเราอาจจะได้เจอดาวดวงใหม่ของทีมชาติ
ส่วนตัวที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมคนสำคัญเนี่ยผมว่าตัวที่เป็นประสบการณ์เนี่ย
จะช่วยทีมได้เยอะนะครับกับการปรับตัวในครั้งนี้นะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกีฬาในช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ